หนึ่งเรื่องค่ะเป็นปัญหาหนักอกหนักใจและกลุ้มใจถึงขั้นต้องโอ้โหยกเท้าไก่หน้าผากกันหลายคนเหมือนกันนะ

คือต้องบอกว่าช่วงนี้พอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยหลายคนก็ต้องไปหยิบยืมเงินกู้นอกระบบ

กู้เงินนอกระบบมาหลายเจ้ามีทั้งเป็นรายสัปดาห์บ้างรายยี่สิบวันบ้าง
ขายของได้เท่าไหร่ต้องจ่ายให้เจ้าหนี้หมดเลย
วันไหนไม่พอขอผัดผ่อนเจอแบบนี้ค่ะ
ผมถามหน่อยเขาเอาเงินมาคืนผมแล้วอะ แล้วเอาเงินผมไปใช้อะ ฮะผมถามหน่อยว่ามันใช่ไหม เราขอประนอมหนี้คุณ แล้วเราขอพักดอกคุณแล้วเราจ่ายคุณไปสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย แล้วพี่ จ่ายคุณไปอีกวันละสี่ร้อยสิบเจ็ด วัน ก็ประนอมแล้วพี่ผมวัน ละสี่ ร้อยร้อย วัน มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวนั่นน่ะ ผมจะเอา เงินทุนมา
ฟรีทำไม ไม่ฟรีได้ต้นได้ดอกแล้วแต่พี่คุยกับคุณดีๆว่าพี่

เต็มที่เลยจ้า เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา อ่าโอเคค่ะ โอเค โอเคค่ะ นี่ขู่เองนะ มาข่มขู่แบบนี้ถึงร้านเลยค่ะไอ้นี่เขาถ่ายแบบตัด
ดูแล้วก็บอกว่ามันก็เป็นสองฝ่ายนะ บางคนก็บอกแหมยืมเงินก็ต้องใช้ อืม เออ
แต่หลายคนก็บอกแม่ ก็เข้าใจกันหน่อยสิ
ตกลงกันยังไงเนี่ย คุณผู้ชมลองส่งส่งมาดูนะ
คุณผู้ชมคิดว่ายังไงบ้างแต่สำหรับเรื่องนี้นะคะ
ทีมข่าวเราก็เลยไปหาพี่เจ้าของคลิปที่เป็นลูกหนี้เขาเนี่ยเนาะ

พี่เล่าให้ฟังเลยบอก กู้เงินนอกระบบมารายสัปดาห์ก็มีรายยี่สิบวันก็มี
เพราะว่าแกเปิดร้านขายข้าวขายก๋วยเตี๋ยว

แกเป็นแม่ค้าแล้วคือแกบอกค่าครองชีพแบบมันก็สูงขึ้นทุกวันทุกวันเนาะ

ก็เงินไม่พอก็ต้องกู้นอกระบบนี่แหละ

คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้เนี่ยพี่บุษกรแกต้องจ่ายดอกเบี้ยเฉพาะดอกเบี้ยนะคะ

ต่อวันก็เนี่ยเจ้านึงกู้สี่หมื่นจ่ายวันละสี่ร้อยอีกเจ้านึงกู้สามหมื่นจ่ายวันละร้อยแปดสิบอย่างนี้ค่ะ

ก็จ่ายไปทุกวันทุกวันทีนี้ก่อนที่จะเกิดเรื่องคลิปนี้เนี่ยคือพี่แกค้าขายไม่ได้เลยบอกว่าขอผัดผ่อนก่อนได้ไหมตอนนี้ขายของไม่ได้จริง

ตลอดมาก็ไม่เคยจ่ายช้าจ่ายอะไรเลยนะ

แต่เจ้าหนี้ไม่ยอมก็เลยมาหาถึงร้านแล้วก็ข่มขู่อย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
เธอบอกเธอพยายามอธิบายแล้วแต่เจ้าหนี้ไม่ฟังเลยตอนนี้ก็เลยกลัวกลัวจะไม่ปลอดภัย
พี่แกก็เล่านะว่าวันนี้ขายได้พันสี่ร้อยบาทเจ้าหนี้มาเก็บดอกสองคนหมดแล้วอะ
ขายของก็คือศูนย์เลยอะก็ต้องจ่ายหนี้จนหมดแล้ว
ไอ้เจ้าละสี่หมื่นกับสามหมื่นเมื่อสักครู่เนี่ยอันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหม

แต่ความจริงในวันหนึ่งดอกเบี้ยเนี่ย สองพันถึงสามพัน
ใช่แล้วพี่แกพูดด้วยนะบอกว่าเจ้าหนี้ไม่เคยลดเงินต้นให้เลย
ทั้งที่จ่ายดอกลอยจนครบเงินต้นแล้ว

นี่เยอะขนาดนี้ไง นี่ค่ะเป็นแบบนี้อะ

จ่ายดอกไปจนมันทบต้นหมดแล้ว

พี่บุษกรเลยบอกว่าฝากตำรวจได้ไหมอะครับ
ฝากตำรวจสพนขามแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอศรีราชาได้ไหม

กลัวว่ากลัวว่าเขาจะมาแบบทำร้ายอะ
จริงเรื่องกฎหมายทวงหนี้เนี่ยมันมีมันมีอยู่ใช่ไหมคะ
ทวงหนี้นอกระบบเนี่ยคุณจะแบบข่มขู่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงก็ไม่ได้ทวงแบบต่อหน้าลูกค้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะ
ช่วงเวลาเขายังมีเลยว่าช่วงเวลาแต่ว่าในแง่ของการในแง่ความเป็นจริงมันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน

นอกจากคนที่ถูกเจอถูกกระทำเนี่ยจะเอาหลักฐานพวกนี้ไปแจ้งความ
แต่ในมุมหนึ่งก็แน่นอนว่าคุณเป็นหนี้คุณก็ต้องใช้หนี้
เพียงแต่ว่าหลายคนก็บอกเขาเข้าไม่ถึงเงินกู้ในระบบ
เขาก็ต้องกู้นอกระบบนี่แหละแล้วมันก็จะเป็นปัญหาแบบนี้ที่มาเจอ
มันก็งูกินหางไปเรื่อยนะคะ